ถ้าคุณจะอาศัยการเลือกตั้งข้างหน้าเพื่อสืบทอดอำนาจต่อเนี่ยนะ
ผมบอกให้เลย ประวิตรมาเป็นรักษาการนายกแค่ สามสิบเจ็ด วันนะ
ชาวบ้านบอกพี่น้องประชาชนบอกเหมือนยกภูเขาออกจากประเทศเลย
จากกดทับมาเนี่ย ความเป็นมนุษย์ของพลเอกประวิตรมีมากกว่า
เห็นอกเห็นใจเข้าใจนะแค่นี้ก็แตกต่างกันชัดเจนแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยพักไหนอาจจะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
เขาบอกว่ามันปลากระป๋องหมดอายุ

การเมืองจะเสนอแคนดิเดตนายกที่สามารถทำงานได้อีกครึ่งเทอมในสมัยหน้าถ้าได้เป็นนายก
ก็ถ้าถ้าเป็นความคิดของเขาก็จะเสนอก็เสนอไปถูกไหมฮะ ครับ
เราจะไป คิดแทนเขาไม่ได้
อย่างรวมรวมรวมไทยสร้างชาติ
เขาบอกอีกสองปีก็สองปีผมจะเสนอแต่ทำไมไม่ได้ผิดนี่
เขาก็เสนอได้ถูกไหมมันไม่ได้ผิดอะไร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
ภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง